อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอจริง
มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเกือบสองทุ่มนะคะ
คืนวันที่หนึ่งคืนวันอังคารที่สองเมษายนที่ผ่านมา

มีพนักงานห้างเนี่ยเขาก็นั่งอยู่หน้าเหมือนคลังสินค้าของเขาอะนะ
คนนั่งสูบบุรีนั่งคุย
มีรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นผ่านมาสองคัน
พนักงานที่เขานั่งกันอยู่เขาก็นึกว่าคนรู้จัก

วัยรุ่นจักรยานยนต์สองคันก็ผ่านไปสุดท้ายย้อนกลับมา
เหมือนกับเอาอาวุธมาด้วยจะมาหาเรื่องเขาว่าแค่มองหน้า

วิ่งหนีสิคะเนี่ยพนักงานห้างสามคนวิ่งหนีแล้วกลุ่มวัยรุ่นตามมาแบบเนี้ย

รู้จักกันไหมขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแค่นั้นเลยแค่มองแวบเดียว
คือบางทีเวลาเรานั่งนั่งอยู่แล้วได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมา

รถใครมาเผื่อเป็นเพื่อนเผื่อเป็นอะไร
เนี่ยค่ะภาพวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้นะคะ
พนักงานของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถว ทุ่งครุ
นะคะสามคนก็วิ่งหนีกลุ่มวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อก
ปิดบังใบหน้าถือมีดดาบมีดดาบเนี่ยยาวสักหกสิบเซนติเมตรได้

แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะมีคลิปต่อมาพนักงานทั้งสามคน
วิ่งไปหลบในห้องเก็บสินค้าหรือว่าคลังสินค้าของห้างอะนะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นยังวิ่งตามมาเอาเรื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มสี่สิบนาที
คืนวันอังคารที่สองเมษายนคือยังไม่ได้ดึกมากนะห้างยังไม่ปิด

อืม เรื่องนี้นะคะถูกเปิดเผยโดยหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหาย

เขาพาทีมข่าวไปชี้จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
อยู่ที่บริเวณถนนประชาอุทิศ ห้าสิบแปดทับสอง
เป็นทางเข้าหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็เป็นทางออกของด้านหลังของห้างสรรพสินค้า
พนักงานทั้งสามคนเขาบอกแบบนี้นะคะว่า

เขานั่งกันอยู่ที่ป้อมรอปภ.
นั่งสูบบุรีนั่งคุยกันเนี่ยเขาก็ชี้ให้ดูเขานั่งกันอยู่

มีรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่น
ขี่ผ่านมาสองคัน
กลุ่มพวกเขาก็แค่แง่นหน้ามอง
แค่นั้นเลยเพราะคิดว่าเออเป็นคนรู้จักหรือเปล่าจะได้ทักทาย
หลังจากที่หันหน้ามองไปแป๊บหนึ่งไม่เกินห้านาที
วัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปแล้วเนี่ยนะ

มาหาเรื่องทีนี้มีมีดดาบถือมาด้วยอะค่ะ
พวกเขาก็บอกว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย
รีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องคลังสินค้า
วัยรุ่นกลุ่มนี้ยังวิ่งไล่ตามจะไปทำร้ายจนถึงห้องทำงาน
แล้วเหตุการณ์ไม่ได้จบแค่นี้นะคะ
ไม่ได้จบแค่คืนวันที่สองเมษายนนะคะ

พนักงานห้างสามคนนี้เขาไม่กล้าไปทำงาน
เพราะกลัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้จะตามมาทำร้ายร่างกาย
หัวหน้าเล่าให้ฟังว่ามันมาจริง

วัยรุ่นกลุ่มเดิมกลุ่มนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาวนมาเวียนอยู่หน้าคลังเก็บสินค้า
วนอยู่แบบนี้สามรอบโอ้โห
รอบแรกเบิ้ลเครื่องไปมา
รอบสองมากันสี่คนเหน็บมีดเข้ามาด้วย
เข้าไปในห้างเลยนะเหน็บมีดเข้าไปในห้างอะ
รอบที่สาม กลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันเป็นสิบคน

จากมารถจักรยานยนต์มากันสี่คนมากันสิบคน
แล้วก็มาดักรอทางออกคลังเก็บสินค้าคือมันตามมาจริง
ไม่เรียนหนังสือกันเหรอคะนี่วันทำงานนะเนี่ย
เป็นประจำอยู่แล้วครับคือว่าถ้ามีรถผ่านอย่างเงี้ย
ทุกคนต้องมองมันเป็นสุนิสัยของคนอยู่แล้วครับ
มันต้องมองอยู่แล้วรถผ่านไปผ่านมาเผื่อเจอคนรู้จักอย่างนี้

ครับ แล้วแบบรถกลุ่มกลุ่มเนี้ยมากี่คัน มากัน

คนครับขับเข้าไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็วนรถกลับมา
พอวนรถกลับมาเสร็จเขาเอามีดชักมีดออกมา
แล้วก็มาตะโกนใส่หน้าพวกผมว่าพวกมึงมองหน้าอะไรกันวะ
แล้วมันก็มีดไล่ฟันเลยครับพวกผมก็วิ่งเข้าห้างกัน
กลุ่มผู้เสียหายก็บอกว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สนทุ่งครุเมื่อวันพุธที่สามเมษายน
แต่ตำรวจที่รับเรื่องบอกว่ายังดำเนินการอะไรไม่ได้
เพราะยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหมายถึงว่าต้องต้องมีการถูกฟันเกิดขึ้นก่อนหรือว่า
แต่จริงมีภาพจากกล้องวงจรปิดว่ากลุ่มวัยรุ่นเขามีมีดนะ
แล้วก็เข้าไปในห้างทั้งที่พกมีดด้วยนะ
จริงนะตรงนี้แค่นี้ก็น่าจะเอาผิดเขาได้แล้ว
แล้วก็เห็นหน้าค่อนข้างชัดนะจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือทางกลุ่มผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้ไม่กล้าไปทำงานนะคะ

หัวหน้างานก็บอกว่าอะงั้นหยุดไปก่อนระยะนี้

เพราะว่ากลัวว่าถ้าทั้งสามคนกลับมาทำงาน
กลุ่มวัยรุ่นมาเจออาจจะมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาดกัน
หัวหน้างานก็กลัวว่าลูกค้าที่มาใช้บริการในห้าง

ทางกลุ่มผู้เสียหายก็เลยบอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะ
แจ้งตำรวจไปแล้วเรื่องยังเงียบ
ไม่ได้รับคำตอบจากการช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้นะคะทางผู้ใหญ่ของกลุ่มผู้เสียหาย
ก็เลยติดต่อไปที่ผู้ใหญ่ของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะคะ

วัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยมันเป็นใครกันบ้างหน้าชัด
หน้าชัดแบบนี้พยายามติดต่อไปแล้วนะคะ
แต่การเจรจาไม่เป็นผลเพราะฝ่ายกลุ่มวัยรุ่นที่มีอาวุธมาเนี่ย
อ้างว่าสาเหตุที่ต้องทำก็เพราะว่า
กลุ่มผู้เสียหายมองหน้าหาเรื่องก่อน
สาเหตุแค่นี้เลยจริงไม่ยอมคุยไม่ยอมเจรจา

นี่คือการคุยกับผู้ใหญ่ของฝั่งวัยรุ่นที่ถือมีดแล้ว
อืมดูสิกลุ่มผู้เสียหายทั้งสามคนก็เลยบอกว่า
เอาจริงไม่เคยรู้จักเลยนะวัยรุ่นกลุ่มนี้
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะ

อืมตำรวจช่วยหน่อยได้ไหมอะ
ตำรวจเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยให้มันจบเรื่องได้ไหม
เขาจะได้กลับไปทำงานของเขาได้ตามปกติ

โอ้โหเดี๋ยวนี้ เวลาไปไหนมาไหนเราจะกล้ามองหน้าใครไหม

เดินก้มหน้าก้มตาได้ยินเสียงแบบเสียงอะไรดังขึ้นมา

เนอะเรื่องแค่เล็กน้อยอะ